มีเหตุไม่คาดคิดไม่คาดฝันเกิดขึ้นที่ริมถนนมิตรภาพที่ช่วงจังหวัดจังหวัดนครราชสีมา
ต้องบอกว่าผู้ชายที่บาดเจ็บสาหัสคนนี้เนี่ยโชคร้ายจริงนะครับ
เพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะฮะ

กู้ภัยฮุกสามสิบเอ็ดเนี่ยต้องไปช่วยเหลือก็คือในการอายุยี่สิบเจ็ดปี
เขาได้รับบาดเจ็บสาหัสมีเลือดไหลออกมาจากศีรษะเป็นจำนวนมาก
แล้วก็นอนหมดสติอยู่ที่เกาะกลางถนนระหว่างช่องทางด่วนกับคู่ขนานของถนนมิตรภาพ
หลังจากถูกล้อรถขนาดใหญ่กระเด็นมากระแทกศีรษะเข้าอย่างจัง

ส่วนล้ออันนี้นะหลุดมาจากรถคันนี้ครับ
แต่เขาก็ใส่ล้อใหญ่ ก็ไม่รู้เพื่อจะให้ใช้เดินทางอะไรของเขาหรือยังไงก็ไม่รู้ล่ะ
เป็นช่างไฟฟ้าของอบตหมื่นวัยนะ
รถก็จอดอยู่ตรงนั้นแหละครับเพราะว่าไปไหนไม่ได้
ล้อหน้าฝั่งซ้ายก็หลุดออกมาจากเผลา
ล้อรถที่กระเด็นหลุดออกมาไปกระแทกผู้บาดเจ็บเนี่ย
พอกระแทกแล้วก็กลิ้งไปตกอยู่ที่ช่องทางคู่ขนาน
นายวิวัชชัยสุธิศักดิ์เป็นช่างซ่อมรถที่อยู่ในเหตุการณ์
เล่าว่าอย่างนี้บอกว่าก่อนเกิดเหตุตอนนั้นกำลังช่วยผู้บาดเจ็บสาหัส
แบตเตอรี่รถยนต์เพราะว่ารถของผู้บาดเจ็บสาหัสเนี่ยแบตหมด
แล้วพอให้ผู้บาดเจ็บสาหัสที่เปลี่ยนแบตอะไรกันแล้วเนี่ย
สตาร์ทเครื่องช่วงที่กำลังเดินแล้วเปิดประตูอะไรแบบนี้
จู่ก็มีล้อรถขนาดใหญ่ของรถซูซูกิแฮโรเบียนลอยมาจากไหนไม่รู้
กระแทกศีรษะจนในการเนี่ยล้มทั้งยืนไปเลย

แต่ล้อที่มันหลุดจากเพลาเนี่ยนะมันหมุนอยู่เนี่ยนะคุณเดี๋ยวมาสอน
แล้วมันหัวอันเบอร์เลอร์เลยมันกระแทกศีรษะ
จังหวะจริงเนอะชีวิตคนดูสิคืออะไรจะเกิดขึ้นก็ไม่รู้อะแล้วก็โดนหัวเลยอะ

เลือดออกไม่หยุดอะนอนหมดสติบาดเจ็บสาหัสน่ะ
ภาพที่จะให้เห็นชัดเจนขึ้นนะครับ
เราทำจากตามคำบอกเล่าของผู้อยู่ในเหตุการณ์เป็นภาพกราฟิกนะครับ
ก่อนเกิดเหตุในการที่บาดเจ็บสาหัสขับรถยนต์อยู่ในช่องทางด่วนถนนมิตรภาพนะครับ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุเครื่องยนต์ดับ
ก็เลยจอดอยู่ริมถนนด้านซ้ายแล้วก็เรียกช่างให้มาเปลี่ยนแบตเตอรี่
หลังจากเปลี่ยนแบตเตอรี่เสร็จแล้วช่างก็บอกเจ้าของรถว่าให้เดินไปสตาร์ทเครื่องหน่อย

จังหวะที่นายการกำลังเดินไปแล้วจะเปิดประตูรถเพื่อจะสตาร์ทเครื่องเนี่ย
อยู่รถซูซูกิคาริเบียนที่ขับมาจากทางด้านหลัง
ล้อรถด้านหน้าซ้ายมันหลุดจากเพรา แล้วก็กระเด็นลอยมากระแทกศีรษะอย่างจัง
จนล้มฟุบกองกับพื้นถนนนิ่งไปเลย
นายพัศกรคนขับรถซูซูกิแคริเบียนบอกว่าก่อนเกิดเหตุกำลังขับรถจะกลับบ้าน
ระหว่างทางก็ขับมาตามปกติ ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันว่าล้อมันหลุดออกมาได้ยังไง
แต่ยืนยันว่าเขาดูแลสภาพรถของเขาเป็นอย่างดี
อยู่ดีมันก็หลุดออกมาเลยเหรอคืองง

แล้วไม่รู้เป็นล้อเดิมที่มากับรถหรือเปล่าแบบขนาดอะนะ

อันนี้มันเป็นแบบล้อใหญ่แล้วแบบออฟโรดแล้วนะ
ก็เอาเป็นว่าทางเจ้าของรถซูซูกิเขาก็ยืนยันว่าเขาพร้อมรับผิดชอบทุกอย่าง
ค่าเสียหายค่ารักษาพยาบาลให้กับผู้บาดเจ็บนะ